ไปพบชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองๆคุณผู้ชมครับ
แล้วลักษณะเนี่ยเหมือนอาการเหมือนคนผีเข้า
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ที่หน้าแกรนคอนโดเทลนี่เห็นไหมฮะร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอย่างนี้เห็นไหมฮะ
แล้วมือไม้เนี่ยเหมือนกับพยายามจะรำอยู่ตลอดเวลา
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะหลายคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีชายคนหนึ่งครับเอาฮูเหมือนฮูจีนนะ ไปจุดเผาแล้วก็ไปวนๆต่อหน้าทางฝั่งของชายคนนี้อืมมาเผา
แต่ปรากฏว่าอาการไม่ได้ดีขึ้นนะฮะ สุดท้ายแล้วดาบตำรวจท่านหนึ่งที่ไป
นี่นี่อันนี้อันนี้ ตอน ตอนหูอันนี้หูหูหูหู นี่หูนะฮะ เนี่ยครับโอ้โหโอ้โห
ปรากฏว่าทางฝั่งของดาบตำรวจยุทธกร นะฮะ
คือเขาไปที่นี่เนี่ยนะฮะเขาก็เลยออกอุบาย
เขาบอกเอาอย่างนี้ นี่ผมเนี่ยเรียนวิชาเหมือนกัน

ผมก็พอจะมีวิชาในการไล่ผีเหมือนกัน คุณเนี่ยถูกผีเข้าใช่ไหมอืม
เอานั่งเฉยๆนะเดี๋ยวผมจะพรมน้ำมนต์ให้
หลังจากนั้นนี่ฮะสวมบทบาทเป็นพ่อครูแล้วเป่าแบบนี้ครับ
ตำรวจเป็นพ่อ เขา แล้วเทราแบบนี้
ใช่เหรอเธอ อ่าเป็นน้ำเนี่ยแหละฮะ อ๋อไม่ใช่น้ำมนต์เหรอเธอ ไม่ใช่น้ำ
เป็นน้ำเปล่าๆเลยแหละครับ แล้วก็พ่นอะลองดู
นะดูจำดูนี่ หายเลย นี่นี่นี่นี่นี่ เห็นไหมล่ะเป่าเห็นไหมล่ะ เออเออ

โอ้โหเป็นปกติเลยเนี่ยนะฮะรู้เรื่องเลยนะครับ
ตำรวจก็พาไปส่งแล้วฮะที่ที่พักนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการไปสอบถามรอปภ.
เขาก็บอกว่าชายคนนี้เนี่ยนะฮะก็เคยเห็นเนี่ยออก

เขาอยู่ชั้นสิบสี่เสร็จแล้วก็บอกว่า
ชายคนนี้มาเล่าให้ฟังว่าเขาเจอผีเป็นผู้หญิง
เออเนี่ยนะฮะแต่ไปไหนแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่รู้แต่ว่าตอนแรกที่มีข่าวมาว่าเหมือนเขาอยู่ที่คอนโดนี้
แต่ว่าไม่น่าจะอยู่แล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ยอืมเนี่ยนะฮะ
เขาบอกก็เคยเห็นบ้างแต่ว่าไม่เคยมีเห็นไม่เห็นเคยเห็นอาการหนักแบบนี้

เสียงเราพอไหม อะลองฟังดู
จากข้างบนครับผมนึกว่าแต่รถมอเตอร์ไซค์มันร้องจากข้างนอก อ่าครับ

กฏว่าตำรวจก็เลยช่วย ก็ถามตำรวจตำรวจ ค่ะ
ก็บอกว่าอ๋อจริงไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ตอนที่จะพ่นน้ำมนต์เนี่ยก็เหมือนกับสวดมนต์
นึกถึงหลวงพ่ออีเสร็จปุ๊บก็อมน้ำแล้วก็พ่นไป
ชายคนนี้ก็ หาย หายเลย สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม